ครับ กลับเรียน ท่านประธานสภาที่เคารพครับ
กับผมกฤษดาตันเทิดทิศ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคาย
เขตหนึ่ง พรรคเพื่อไทยครับ วันนี้กับผมในฐานะตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ในสภาผู้แทนรัษฎร ได้รับมอบหมายให้มาทำหน้าที่อภิปราย
ไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายสุชาติชมกลิ่นครับ
วันนี้ผมเข้าใจดีครับ ว่าทุกๆที่ได้รับผลกระทบจากโควิด
ไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปตะวันออกกลางหรือเอเชีย
ทั่วทุกมุมโลกก็ได้รับผลกระทบและความสูญเสีย
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านสาธารณสุข ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
พี่น้องประชาชนบาดเจ็บและล้มตายเป็นจำนวนมาก
ตลอดไปจนถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยว
ทุกธุรกิจที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่น โรงแรม ร้านอาหาร
ห้างสรรพสินค้า ธุรกิจบริการต่างๆ
และเครื่องยนต์ตัวสุดท้าย ที่ยังเหลืออยู่ของประเทศ
ที่พยายามที่เอาตัวรอดจากวิกฤตนี้อย่างภาคอุตสาหกรรม
เป็นเครื่องยนต์ตัวสำคัญที่ขับเคลื่อนประเทศในยามวิกฤต
เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่สร้างรายได้
ให้กับประเทศมากมายยิ่งในยามวิกฤต แบบนี้
เข้มแข็ง และทำไมในยามที่ภาคธุรกิจท่องเที่ยว
หยุดชะงัก ภาคบริการติดลบ ภาคอุตสาหกรรม
ถึงได้เป็นเสาหลักสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ
แต่ในวันนี้คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า
ท่านนายกซึ่งเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ เข้าใจตรงนี้หรือไม่
จากตัวเลขการถดถอยทางเศรษฐกิจ ซึ่งวันนี้แสดงให้เห็นแล้วว่า
ท่านและคณะผู้บริหาร ไร้ซึ่งความสามารถ
ไม่เข้าใจเศรษฐกิจ ไม่เข้าใจธุรกิจ
มีหนำซ้ำ ยังขาดวิสัยทัศน์อย่างชัดเจนครับ
เมื่อเร็วนี้ คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนหรือกกร.
ได้ออกมาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยติดลบ หนึ่งจุดห้า
การว่างงานในไตรมาสแรก หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในรอบ ห้า ปี

และตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังอยู่ในเกณฑ์อันตราย
ตัวเลข ผู้ได้รับวัคซีนแล้วก็ยังต่ำ
ส่งผลให้ประเทศขาดความเชื่อมั่น
นักท่องเที่ยวนักลงทุนขาดความเชื่อมั่น
และย้ายถิ่นฐานกันเป็นจำนวนมาก
จากการบริหารราชการที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำอีก
ไม่เข้าใจสถานการณ์และไม่ทันเหตุการณ์
กลับกลายเป็นการซ้ำเติมภาคธุรกิจที่ใช้ความพยายามอย่างมากที่จะอยู่รอด
เปรียบเสมือนคนที่ลอยคออยู่ในน้ำ
และแทนที่ท่านซึ่งเป็นฝ่ายบริหาร
เป็นผู้กำหนดนโยบาย จะช่วยดึงพวกเขาเหล่านี้ขึ้นมา
แต่ท่านกลับทำตรงกันข้าม และเหยียบหัวพวกเขาให้จมน้ำ
จนถึงจนทุกวันนี้ หลายธุรกิจก็ต้องปิดกิจการไป
บางธุรกิจเป็นธุรกิจที่อยู่รอดมาได้หลายวิกฤต
ทำกำไรได้มาตลอดก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้ในวิกฤตนี้
เหตุผลเพราะมีรัฐบาลที่ไม่เข้าใจปัญหา
มีผู้บริหารที่บริหารกันไปคนละทิศคนละทาง
และสุดท้ายเมื่อบริหารจัดการไม่ได้
ก็ปล่อยให้ประชาชนเอกชนไปจนถึงแรงงาน
ต้องดิ้นรนหาทางออกกันเอง
ต้องออกมาเรียกร้องหาวิธีการที่จะอยู่ได้มาซึ่งการอยู่รอด

หาทางกลับบ้านภูมิลำเนาเอง

แล้ววันนี้จะมีรัฐบาลจะมีหน่วยงานต่างๆไปทำไมครับ
วันนี้ท่านมีเบอร์ฉุกเฉิน ที่โทรไปแต่ก็ไม่มีคนรับ
บางครั้งรับก็ใช้เวลานานมาก
วันนี้ ไม่ใช่ความผิดของผู้ปฏิบัติงานหรือความผิดของหน่วยงานต่างๆเลย
หากแต่ท่านซึ่งเป็นฝ่ายบริหารมีความพร้อมมากกว่านี้
มีความเข้าใจมากกว่านี้
ทำงานอย่างเป็นระบบมากกว่านี้
มีความชัดเจนมีขั้นมีตอนและรวดเร็ว
ประเทศเราคงไม่ต้องสูญเสียมากขนาดนี้
หลายครั้งรัฐบาลต้องถูกประชาชนต่อว่าเรียกร้องหรือด่าซ้ำๆ

ซึ่งก็เหมือนจะช้าไปหมดและไม่ทันการ
วันนั้นครับ ในวันที่เรายังมีผู้ติดเชื้อน้อย
ทำไมท่านไม่รีบสั่งวัคซีน
ในวันที่เราเริ่มมีความเป็นไปได้ว่าจะมีการระบาดรอบใหญ่อีกครั้ง

ทำไมท่านไม่รีบดำเนินการมาตรการเด็ดขาด
และพอในวันที่ท่านเอาไม่อยู่แล้ว
ทำไมท่านถึงปล่อยให้พี่น้องประชาชนตามมีตามเกิด
แรงงานทั้งไทยและต่างด้าวตามมีตามเกิด
ปล่อยคนติดเชื้อกระจายเชื้อ
ไม่ได้วางแผนหรือรองรับพวกเขาเลย
เป็นเพราะท่านไม่รู้จริงๆเหรอครับว่า

หรือเป็นเพราะว่ารู้แต่ก็กลัวกลัวกล้า

บางครั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าท่านเห็นประชาชนเป็นอะไร
คุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน
วันนี้ท่านอาสาเข้ามาทำงานเพื่อประชาชน
แต่วันนี้ท่านทำงานเพื่อใครกันแน่
วันนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ยังสูงอยู่

หรือท่านจำไม่ได้ครับว่าในวันที่ท่านล็อกดาวน์
ตัวเลขผู้ติดเชื้อต่ำกว่าตอนที่ท่านปลดล็อกเสียอีก
ตอนนี้เป็นเวลาที่ถูกที่ควรแล้วหรือไม่ครับ
การล็อกดาวน์ก็ไม่ได้จริงจังเท่าที่ควร

เพราะลดความตึงเครียดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้

แสดงว่าท่านกำลังเอาชีวิตประชาชนและเศรษฐกิจของชาติ
มาเป็นโลกกำบังทางการเมือง
ซึ่งผิดวิสัยของชายชาติทหาร และผู้นำประเทศ
ในฐานะที่ตัวผมเองก็เคยเป็นผู้ประกอบการ
ท่านรัฐมนตรีแรงงานเองก็เคยเป็นผู้ประกอบการ
ผมเชื่อว่าพวกเราเข้าใจดีครับ

ถึงความลำบากของพนักงานที่ต้องถูกเลิกจ้าง

ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปทำอะไร
ในวันที่เขาตัดสินใจเข้ามาในเมืองใหญ่
ก็เพราะว่ามีความหวังว่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

แต่ในวันนี้ต้องกลับบ้านขาดรายได้ตกงาน
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะหารายได้จากทางไหน

กลับบ้านในวันที่สุขภาพยังดีอยู่ก็ยังโชคดี

ทั้งๆที่ป่วยติดโควิดแต่ไม่มีเตียงในเมืองใหญ่

ทั้งคนติดและไม่ติด
บางคนต้องขี่มอเตอร์ไซค์เป็นร้อยร้อยกิโล
ก็จำเป็นต้องกลับเพราะอยู่ไปก็ไม่มีเตียง

ภายใต้การบริหารของท่านนายกและผู้บริหาร

ว่านั่นอาจจะเป็นการเดินทางครั้งสุดท้ายของชีวิตเขา
ภรรยาต้องสูญเสียสามี

ความสูญเสียที่ไม่สามารถจะหาสิ่งใดมาทดแทนได้

เรื่องราวพวกนี้ของพวกเขาแล้ว

หรือว่าวันนี้พอท่านพอท่านมาเป็นผู้บริหาร

ผู้ประกอบการต้องลำบากอย่างไรบ้าง
แรงงานพนักงานต้องเผชิญอะไรบ้างในภาวะวิกฤตนี้
วันนี้ท่านชดเชยท่านเยียวยา

ความสูญเสียก็ไม่สามารถที่จะเอาคืน
ไม่สามารถที่จะเยียวยาได้นะครับ
ชีวิตหนึ่งที่ต้องสูญเสียไป
เสาหลักของครอบครัวที่ต้องสูญเสียไป
พ่อหรือแม่ที่ต้องสูญเสียไป
ชดเชยเยียวยาให้พวกเขาได้หรือไม่ครับ

วันนี้แค่ดูจากสายตาประชาชนที่สูญเสีย
หากวันนี้พวกท่านไม่โกหกตัวเอง
ท่านก็จะทราบถึงการสูญเสียครั้งนี้

ในชีวิตของใครบางคนก็ได้
วันนี้ภาคอุตสาหกรรมในประเทศไทย
ขับเคลื่อนด้วยห่วงโซ่อุปทานห่วงโซ่การผลิต

เครื่องใช้ไฟฟ้ายานยนต์หรือสินค้าต่าง

หรือห่วงโซ่การผลิตจากทุกพื้นที่ในประเทศไทย
และไม่ใช่เพียงแค่สองหรือสามประเภทธุรกิจเท่านั้น
ล้วนแต่ทุกธุรกิจล้วนแล้วแต่มีห่วงโซ่การผลิตทั้งนั้น
ยกตัวอย่างเช่นข้าวที่เรากิน
ห่วงโซ่การผลิตครับเริ่มต้นที่เกษตรกร
ชาวไร่ชาวนาพี่น้องประชาชนรากหญ้า
กว่าจะมาถึงโรงงานโรงสี
กว่าจะผลิตออกมาถึงผู้บริโภคต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง
เกิดการจ้างงานการเพิ่มมูลค่าตัวเลขหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอย่างไรบ้าง
และหากวันนี้เราปิดโรงงานโรงสีถูกปิด
ห่วงโซ่อุปทานหรือห่วงโซ่การผลิตก็ต้องหยุดชะงักไปด้วย

ท่านทราบไหมครับว่า เวลาท่านสั่งปิดโรงงานโรงงานหนึ่ง
อาจได้รับผลกระทบไปด้วยแม้ว่าโรงงานนั้นอาจจะไม่มีความเสี่ยงหรือผู้ติดเชื้อเลยก็ได้
แต่ก็ต้องมาหยุดเพราะปลายทางหรือลูกค้าถูกสั่งปิด
วัตถุดิบบางอย่างต้องนำมาจากบางพื้นที่เท่านั้น
ชิ้นส่วนบางอย่างต้องผลิตจากโรงงานหนึ่งและส่งต่อไปอีกโรงงานหนึ่ง
การที่โรงงานหนึ่งในพื้นที่สีแดงเข้มได้รับผลกระทบเพราะมีพนักงานติดเชื้อ
ส่งผลกระทบในภาพรวมภาคการผลิตอย่างไรบ้าง
ท่านทราบไหมครับ สิ่งที่ไม่เคยหยุดงาน ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์ และไม่มีวันนักขัตฤกษ์
คือดอกเบี้ย ภาษี ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายต่างๆ
วันนี้ถ้าเป็นหนี้ระหว่างภาคเอกชนกันเองก็มีความเห็นอกเห็นใจ นะครับเลื่อน การชำระ
แต่ในทางกลับกันพอเป็นค่าใช้จ่ายของภาครัฐ กลับมีความช่วยเหลือที่น้อยมาก
และแทบทุกหน่วยงานของภาครัฐ รัฐพาณิชย์กับยังทำกำไร
ในขณะที่ประชาชนกำลังลำบากและกำลังจะตาย
และการที่วันนี้ท่านมอบอำนาจให้ท้องถิ่น ผมมองกลับว่าเป็นการผลักภาระให้กับเขา
และเป็นเรื่องแปลกนะครับในภาวะปกติท่านรวบอำนาจ
แต่ในภาวะที่ไม่ปกติมีวิกฤตท่านกลับคืนอำนาจให้กับท้องถิ่น
โดยขาดการวางแผน การวางกฎเกณฑ์อย่างเป็นระบบ
สุดท้ายก็ก่อให้เกิดปัญหาเพราะแต่ละพื้นที่ก็มีการจัดการที่แตกต่างกัน
ตามความสามารถตามความเข้าใจและความร่วมมือกันในแต่ละท้องถิ่น
พื้นที่กิจการถูกสั่งปิดร่วมเกือบเดือนมีผู้ติดเชื้อ
แต่หลังจากที่ตรวจสอบแล้วว่าปลอดเชื้อก็ยังไม่สามารถกลับมาดำเนินการกิจการได้ทันที

แบกรับภาระค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารการจัดเตรียมโรงงาน
สำหรับผู้ติดเชื้อภายในสถานประกอบการการทำห้องน้ำสาธารณูปโภค
เพื่อให้ลูกน้องมีที่กักตัวซึ่งหลายรายก็ไม่ได้มีพื้นที่เยอะ
ซึ่งบางจังหวัดตั้งเกณฑ์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงาน
ซึ่งเป็นการบีบเอกชนโดยไม่ได้ถามเอกชนก่อนว่าทำได้หรือไม่
ไปจนถึงค่าจ้างพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายเหล่านี้
ท่านช่วยเหลือพวกเขาอย่างไรบ้างครับ
ผมอ่านนโยบายความช่วยเหลือของท่าน
บางอย่างก็อ่านไปแล้วก็งงไป
ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมวันนี้เรื่องง่ายๆแต่พอมาเป็นนโยบายของท่าน
กลับกลายเป็นเรื่องยากซับซ้อนเหมือนตั้งใจทำให้งง
ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านฟังนะครับบางช่วงบางตอน
สำหรับรูปแบบการช่วยเหลือดังนี้
ลูกจ้างมาตรา สามสิบสาม จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างรายวัน สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาท
และจ่ายสมทบให้สัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทต่อคนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
นายจ้างมาตราสามสิบสามจ่าย สามพัน บาทต่อคนลูกจ้างสูงสุดไม่เกินสองร้อยคน
ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ จ่ายรายละ ห้าพัน บาท
ผู้ประกอบการอาชีพอิสระที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตน
และไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมให้ขึ้นทะเบียนตามมาตรา
ภายในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ เพื่อที่จะได้รับ ห้าพัน บาท
ผู้ประกอบการที่มีลูกจ้างแต่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคม
ให้ขึ้นทะเบียนตามมาตรา สามสิบสาม ภายในเดือนกรกฎาคม สองห้า
เพื่อรับเงินช่วยเหลือการเยียวยาตามลูกจ้างมาตราสามสิบ

ภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะ

ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามภายในเดือนกรกฎาคมนี้

ภายใต้โครงการคนละครึ่งและโครงการเราชนะ

ผู้ประกันมาตราสี่สิบภายในเดือนกรกฎาคมนี้
เพื่อรับค่าช่วยเหลือ ห้าพัน บาท
ท่านฟังดูแล้วเข้าใจไหมครับ

ท่านกู้ครบทุกบาททุกสตางค์

เริ่มตั้งแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องวัคซีน
วันนี้ท่านก็ยังจัดจัดหาวัคซีนให้พวกเขาไม่ได้
ที่ผ่านมารัฐบาลไม่เคยมีความชัดเจนในการจ่ายความช่วยเหลือ
ทุกวันนี้แรงงานที่เป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ได้รับวัคซีนเพียงแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าวันนี้บุคลากรทางการแพทย์ เป็นด่านหน้าด้านสาธารณสุข แรงงานก็คือด่านหน้าในเรื่องเศรษฐกิจครับ

เพื่อนสมาชิกได้กล่าวไปก่อนหน้านี้

ประเด็นถัดมาคือการกำจัดหนี้ให้เร็วที่สุดครับ

วันนี้ท่านกู้เงินมาหนึ่งล้านล้านบาท

จัดการความเสี่ยงของธนาคาร

ไม่สามารถปล่อยกู้ลูกหนี้ที่กำลังมีปัญหา

เครดิตบูโรก็ต้องทำบัญชีลูกหนี้

เท่านั้นเพราะกิจการเหล่านี้
ซึ่งเป็นสภาวะที่ควบคุมไม่ได้

แทนที่จะใช้การคัดสรรแบบภาวะปกติ

นี่ยังไม่รวมถึงหนี้นอกระบบ

เพื่อให้คนตัวเล็กได้มีอากาศหายใจ และผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ ที่ผ่านมา สบส ศูนย์บริการเศรษฐ
ในช่วงโควิดก็ทำงานเหมือนเป็นแค่ตรายาง
เอกชนเสนออะไรเข้าไปก็ไม่ทำ
พรรคเพื่อไทยเสนออะไรก็ไม่ทำ

ขาดความจริงจังและจริงใจในการบริหารจัดการ

ท่านยังส่งก่อนแค่หนึ่งหรือสองวัน
หรือบางทีส่งในวันประชุมเลยก็มี
วันนี้การแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดครับ

ทำงานร่วมกันเอกชนต้องการอะไร
รัฐสามารถสนับสนุนอะไรได้บ้าง
แต่นี่กลับกลายเป็นรัฐเป็นคนตัดสินใจแทนเอกชน
ออกมาตรการโดยที่ยังไม่ได้ถามเอกชนก่อนว่า
จะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง
จึงทำให้การเยียวยาไม่ตรงกับความต้องการครับ
วันนี้เอกชนยินดีที่จะจ่าย

ท่านยังไม่เคยฟังที่เขานำเสนอ

เอกชนเสนอให้พิจารณาเพิ่มสัดส่วนค้ำประกันสินเชื่อ
ความเสียหายผ่านบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม

สถาบันการเงินให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการที่ประสบปัญหา

ต้องรอนโยบายจากภาครัฐ รอท่านจัดประชุมก่อน

ยังมีโครงการรับจำนำสต๊อกสินค้า

เพราะขนาดในเรื่องที่ท่านแถลงเอง

วาจาไว้ตั้งแต่ตอนที่ท่านหาเสียง ไปจนถึงวันที่เข้ามารับตำแหน่ง วันนี้มีนโยบายไหนบ้างครับ

ค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท

เงินเดือนอาชีวะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท

วันนี้สมมุติว่าถ้าไม่มีโควิด
ท่านลองออกไปถามประชาชนดูนะครับ

และมั่นใจไหมว่าท่านทำได้

เลื่อน ไม่มี

กลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานของท่านไปแล้ว

ที่มีความเป็นไปได้ว่าจะว่างงานมีมากถึง

วันนี้ท่านมีอะไรมารองรับพวกเขาเหล่านี้บ้างครับ

ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาไม่เห็นอนาคต

ไม่มีใครเข้าใจความบอบช้ำทางเศรษฐกิจ

แต่ทำไมวันนี้ท่านไม่ฟังพวกเขาบ้างครับ

ไม่เพียงไม่ฟังท่านทราบไหมครับว่า

ผู้ประกอบการรายย่อยอย่างเห็นได้ชัด

กลับโดนภาษีย้อนหลังเป็นแสนๆ

บ้างไปทำค้าขาย ขายอาหาร
แล้ววันนี้พวกเขาจะลืมตาอ้าปากได้ยังไงครับ
วันนี้ท่านไม่ใช้วิธีปกติ
มาบริหารจัดการในช่วงวิกฤต
ท่านต้องบริหารแบบใช้วิธีที่ไม่ปกติ

มีแต่สั่งสั่งสั่งอย่างเดียวครับ

การบริหารจัดการของท่านได้พิสูจน์แล้วว่า

ว่าจะเป็นประเทศที่ฟื้นตัวช้าที่สุด

สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่า
วันนี้หากลามไปถึงระบบธนาคารเราจะหายนะกันทั้งระบบ
ทั้งเศรษฐกิจและระบบการเงิน ค่าเงินบาทที่อ่อนแรงอย่างรุนแรง
ในเวลานี้ไม่มากก็น้อยย่อมมาจากความไม่มั่นใจว่า
ระบบเศรษฐกิจและระบบการเงินจะปลอดภัย
การลดการคุ้มครองเงินฝากจาก ห้า ล้านบาทเป็น หนึ่ง ล้านบาท
ต่อหนึ่งสถาบันการเงินความหมายก็คือว่า
หากธนาคารล้มสถาบันการเงินรับผิดชอบวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านบาท
ต่อหนึ่งผู้ฝากต่อหนึ่งสถาบันการเงินรวมทุกบัญชี
ท่านจำเป็นต้องมาทำตอนนี้ไหมครับ
ท่านกำลังให้สัญญาณอะไร หรือวันนี้มีเหตุลงศพไม่หลั่งน้ำตาครับ
คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่า วันนี้ประเทศไทยไหวไหม
บอกได้เลยครับว่า หากยังอยู่ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้
เราคงไม่ไหวแน่ วันนี้เราขาดดุลการค้าและบริการ
ครั้งแรกในรอบสิบปีนับตั้งแต่ปีสองห้า
ซึ่งเป็นจุดใกล้ๆกับการเริ่มต้นของรัฐบาลรัฐประหาร
ภายใต้การบริหารงานของท่านรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
เราขาดดุลบัญชีเดินสะพัดคิดเป็นมูลค่ากว่า สามจุดสี่สาม แสนล้านบาท
ส่งผลกระทบสถานการณ์การเงินค่าเงินบาททรุดตัว
สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้เงินบาททรุดและหนักที่สุดในเอเชีย
พูดให้เข้าใจเข้าใจสั้นๆง่ายๆก็คือว่า
ไทยจะมีรายได้จากการค้าและบริการกับต่างประเทศน้อยกว่ารายจ่าย
เม็ดเงินจำนวนกว่า สามแสนล้านบาทกำลังไหลออกนอกประเทศ
เหตุผลก็เพราะเราขาดผู้นำที่มีวิสัยทัศน์และความเข้าใจในเรื่องของเศรษฐกิจ
แต่ที่น่าห่วงก็คือว่า วันนี้ท่านไม่เข้าใจ ไม่รู้
แต่ท่านคิดว่าตัวเองเข้าใจและรู้
วิธีคิดแบบนี้รังแต่จะนำพาประเทศสู่หายนะ
วันนี้คนไทยเป็นหนี้ครับ แต่วันนี้ผมคิดว่าพวกท่านเป็นหนี้คนไทย
หนี้ที่วันนี้ท่านคงไม่มีทางจ่ายคืนได้หมดไม่ว่าจะเป็นหนี้ที่ทำให้เขาลืมตาอ้าปากไม่ได้
นี่ที่ทำให้การระบาดรอบนี้รุนแรงกว่าที่ควรจะเป็น
หนี้ที่ทำให้ประชาชนต้องสูญเสีย ธุรกิจต้องล้มละลาย
และหนี้ชีวิต ที่วันนี้ไม่สามารถที่จะใช้เงิน หรือทรัพย์สินใดๆมาทดแทนได้
ทุกครอบครัวหลังวิกฤตนี้จะไม่มีทางเหมือนเดิม
วันนี้ท่านยอมรับเถอะครับ ท่านบริหารจัดการไม่ได้
การบริหารจัดการของท่านล้มเหลว และวันนี้กับผมและเพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้าน
และผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนเองก็คงมีความคิดเห็นไม่ต่างกัน
ว่าวันนี้เราหมดความเชื่อมั่นและหมดความไว้ใจ
ในการบริหารจัดการประเทศของคณะผู้บริหารประเทศชุดนี้แล้วจริงๆ
และตัวกับผมเอง คงไม่สามารถที่จะไว้ใจให้ท่านบริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้